พอใกล้จะวาเลนไทยเนี่ยคุณผู้ชมคนที่มีคู่อยู่แล้ว
อาจจะเอ๊ะปีนี้ซื้อของขวัญวาเลนไทยอะไรให้แฟนดี
หรือคนที่กำลังจะไปจีบสาวจะเอาอะไรไปจีบดี
นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกนะคุณสืบสกุลมองไปเนี่ยเหมือนกับดอกกุหลาบจริงใช่ไหม
เหมือนดอกไม้จริงใช่ไหมนี่คือวุ้นค่ะคุณผู้ชม
เหมือนมาก ถูกต้องค่ะ ทั้งสวยและกินได้
สวยด้วยอร่อยด้วยนี่แหละค่ะ เพอร์เฟคที่สุดแล้ว
ดอกไม้วุ้นดอกไม้นี้นะคะเป็นฝีมือการทำของคุณพัชราพรขุนทอง
เขาทำขายผ่านออนไลน์ทุกเทศกาลเลยค่ะ
ยิ่งช่วงใกล้วันวาเลนไทยเนี่ยก็มียอดสั่งซื้อมาเพียบเลย
คือเขาทำดอกไม้วุ้นดอกไม้อยู่แล้ว
ดังนั้นช่วงใกล้วาเลนไทยยอดดอกไม้ที่สั่งมา

แล้วคุณพัชรพรก็บอกว่าอยู่บ้านว่าง
หาวิธีการทำวุ้นประเภทต่างดู
ตอนแรกนี่นะทำกินเอง
แล้วก็ทำเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเพื่อนให้กับญาติญาติ

แล้วนอกจากวุ้นรูปดอกกุหลาบแล้ว
มันก็ยังมีแบบดอกบัวเห็นไหมเป็นดอกอื่นอีกเยอะเลยค่ะ
ซึ่ง เวลาที่คุณพัชราพรรับออเดอร์มาเนี่ยจะต้องคุยก่อนนะ
คุยกับลูกค้าก่อนว่าอยากได้อะไร
บางคนเขาสั่งเป็นถาดกระบองเพชรเล็กไปมอบให้กับผู้ใหญ่ก็มี

บางคนบอกว่าเอาเป็นวุ้นดอกไม้นี่แหละ
แต่ขอมีแบงค์ม้วนไว้รอบวุ้นเลยได้ไหม
นี่อันนี้จะแบบจัดหนักหน่อยเป็นป่าหน่อย

ใช่ค่ะเขาก็จะมีราคาแล้วแต่ไซส์ของดอกไม้นะ
ถ้วยเล็กเนี่ยสิบแปดบาทถ้วยใหญ่เนี่ยก็จะสี่สิบห้าบาท
ก็เก็บเอาไว้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นสวนกระบองเพชรนะ

พึ่งน้อยหอยเป็ด
เข้าไปสั่งกันได้เลยหรือจะแคปหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะคะ
เพราะว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์ให้อยู่แล้วด้วย
เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองนะคะ
โทรไปติดต่อคุณพัชราพรได้อันนี้ดูสิคุณสืบสกุล

ขอให้ความรักสมหวังทุกท่านด้วยนะครับ
ต้องอวยพรเรื่องของความรักเนื่องในวันวาเลนไทยด้วยเลยนะฮะ